ส่วนข่าวนี้ค่ะเราขอส่งกำลังใจให้กับคุณแตงโมนิดาค่ะ

คือช่วงนี้หลายคนทราบนะว่าคุณพ่อของคุณแตงโมเนี่ย
ไม่ค่อยสบายป่วยเข้าโรงพยาบาล
วันนี้ค่ะเลยขอมาอัปเดตอาการล่าสุดให้ฟังสักหน่อยนะคะ
แจ้งความคืบหน้าหลังคุณพ่อโสนะคะ
ต้องเข้ารับการรักษาตัวด้วยโรคมะเร็งต่อมลูกหมากระยะที่สี่ค่ะ
แตงโมบอกว่าตอนนี้คุณพ่อไม่สบายสุดหนักมาก
ใครที่อยากเข้ามาเยี่ยมหรือว่าพูดคุยกับคุณพ่อเนี่ย
มาได้ทุกวันเลยนะคะขอบคุณมากมายจากใจค่ะ
ขณะที่ในคอมเมนต์นะคะก็มีเพื่อนสนิทศิลปินดารามากมายเลย
เข้ามาส่งกำลังใจให้กับแตงโมค่ะแล้วก็ขอให้อาการของคุณพ่อนั้นดีขึ้นเร็ว
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะสอบถามไปยังแตงโมนะคะ
ผู้จัดการส่วนตัวให้ข้อมูลว่าแบบนี้
ตอนนี้ค่ะคุณพ่อกลับมารักษาตัวอยู่ที่บ้าน
ยอมรับนะคะว่าระยะหลังเนี่ยคุณพ่ออาการซุดหนักลง
ช่วยเหลือตัวเองแทบจะไม่ได้เลย
ตอนนี้ค่ะก็รักษาไปตามอาการ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะคุณหมอก็มีการตัดชิ้นเนื้อร้ายออกไป
คุณพ่อเนี่ยดูสู้ผอมลงไปมากแต่ว่าท่านเนี่ยกำลังใจดีนะคะ
แตงโมค่ะยังฝากขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ด้วยนะคะ
บันเทิงไทยรัฐค่ะก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะ
ให้กับคุณพ่อโสด้วยเพราะมีอะไรเนี่ยเราก็ปรึกษาคุณพ่อตลอดนะ
ถ้ามีข่าวมีคราวคุณพ่อก็ใจดีค่ะให้สัมภาษณ์เราตลอดเลย
ใช่ค่ะเป็นกำลังใจเนาะอีกหนึ่งกำลังใจส่งให้คุณแตงโมกับคุณพ่อด้วย